แต่เรื่องต่อไปจะพาไปดูความน่ารักของเด็ก

คือเด็กกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนกันเอาจริงนะ

น้องเขาจะมีวิธีการจัดการยังไง

นี่นี่โอ้โอ้

แล้วก็น้องหมาคู่ใจอีกตัวนึงเนี่ย
ไม่ว่าน้องจะเดินไปทางไหนก็เดินตาม

วิ่งซ้ายวนขวาดึงกางเกง

น้องจะล้มหัวฟาดพื้นอยู่แล้วเนี่ยสิ

เอาสิถ้าไม่หยุดจะตีนะนี่
จะตีจริงนะเท่านั้นแหละ
หมาน้อย วิ่งเลย

แต่หมาน้อยลูกอย่าตกใจไป

พอหายดื้อแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกันใหม่เนาะ

อย่ามาพันขาได้ไหม ใช่ไหม
เป็นอย่างนี้แหละนะน้องหมากับน้องแมวอะ

เดี๋ยวนี้มันมันควรด้วย

ไม่รู้มันแต่แบบมันคงหมั่นเขี้ยวอะ

เข้าใจกันอย่างน้องคนนี้ก็คงโตกันไป
ทั้งหมาทั้งคนโตกันไปผูกพันกันไป